พี่การกันก่อน เลยนะคะ คือเมื่อวานนี้มันเหมือนเป็นคดีพลิกหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะใช่ค่ะ
เนี่ยตามพาดหัวข่าวเลยค่ะเสกสุดทนแจ้งจับอดีตเมียการ
ประกาศศักดาขอดีต่อกันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะโอ้โหขอ
คือก่อนหน้านี้พี่เสกเนี่ยนะเขาเคยมีปัญหากัน
คือวันก่อนเนี่ยพี่การบอกว่าจะดึงตัวพี่เสกกลับคืนมา
แต่ว่าล่าสุดพี่เสกแจ้งจับพี่การบอกว่าพี่การเนี่ยบุกรุกบ้าน
เออมันเป็นปัญหารักสามเศร้าเราสามคนนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะวันก่อนพี่การก็มีการไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะแล้วก็โอ้โหด่าแบบยาวเหยียดเลยทีเดียวนะคะ
ก็นั่นแหละดูเหมือนท่าว่าจะจบไม่สวยแหละเรื่องนี้นะคะ
หลายคนเขาบอกว่าขอไปทำลิขสิทธิ์ได้ไหม ลิขสิทธิ์ซีรีส์มหากาพย์ความรัก
อันนี้ค่ะเป็นภาพล่าสุดที่พี่การวิพากรอดีตภรรยาของพี่เสกโพสต์เอาไว้นะคะ
ตามภาพนี้เลยแล้วก็ตาม เขาเรียกว่าตาม สเตตัสนี้เลยนะของพี่การเลยนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยพวกคุณรู้จักพวกเราน้อยไปจะให้ถึงที่สุดเนี่ยบางอย่างเราก็ต้องเซ็นเซอร์ไว้นะคะ
อันนี้เป็นภาพขาวดำที่พี่การบอกว่าจะเป็นภาพสุดท้าย เออไม่รู้ว่าเป็นภาพสุดท้ายของปีนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีโพสต์มาใหม่ก็ได้ เนาะ ใช่ค่ะก็ต้องรอดู ต่อไปแล้วกันนะคะ
แล้วก็เรื่องมาดูอีลุงตุงนังมากขึ้นเพราะว่าคุณลีน่าจังก็มีเข้ามาเอี่ยวด้วยเหมือนกันกับเรื่องนี้นะคะ
ก็มีการไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คช่องทางของเธอแหละก็มีการวิพากษ์วิจารณ์คุณเสก
ทีนี้ปุ๊บคุณการเห็นก็ดูเข้าเขาว่าเออเหมือนจะมาเป็นพวกเราได้
ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันไปว่าคุณลีน่าจังก็ดูเหมือนจะอยู่ฝั่งเราแล้วก็มีการแชร์ข่าวแชร์อะไรกันเข้าไปนะคะ
หลายคนก็บอกว่าเอาจริง ๆ นะแม่ลีน่านะ ตอนนี้นะ มีการมีเสกก็วุ่นวายมากพอแล้ว เพราะฉะนั้น แม่ลีน่าอยู่เฉยๆก่อนแล้วกันเนาะ เนาะ ใช่
เพราะว่าตอนนี้ก็ให้คนในครอบครัวเนี่ยเขาเคลียร์กันไปก่อนแล้วเดี๋ยวคนนอกอย่างเราเนี่ยคอยเป็นกำลังใจให้ดีกว่า
จะวิภาควิจารณ์อะไรก็ระมัดระวังกันนิดนึงใจเย็นๆกันนิดนึงนะเดี๋ยวจะทำให้บ้านเขาแตกไปมากกว่านี้ แล้วอะไร